อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ช่วงนี้พืชผลการเกษตรบางชนิดเนี่ยมันก็อาจจะราคาสูงหน่อยก็เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็จะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะเพราะฉะนั้นก็งดตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้งและอย่าปล่อยสัตว์เลี้ยงเอาไว้ในที่โล่งป้องกันฟ้าผ่ากันด้วยค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นอากาศร้อนปนฝน
ครึ่งวันเช้าร้อนอบอ้าวเย็นถึงค่ำระวังฝนตกหนักกันด้วยค่ะ
เกษตรกรอย่าปล่อยให้น้ำฝนนั้นชะหน้าดินไหลลงบ่อนะคะเพราะจะทำให้น้ำนั้นขาดออกซิเจนค่ะ
ส่วนชาวสวนระวังลมพัดแรงควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงด้วย
คลื่นลมค่อนข้างสงบนะคะภาคใต้มีฝนตลอดช่วงค่ะ
ก็เร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรซ่อมแซมโรงเรือนและดูแลสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงอยู่เสมอ
ส่วนคลื่นในทะเลสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะคะช่วงวันเสาร์นี้ฝนจะเบาหน่อยค่ะ
แต่ว่านับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็ฝนตกหนักอีกระลอกหนึ่งแน่นอน
อย่างไรก็ตามเตรียมพร้อมรับมือทำร่างกายให้แข็งแรงพี่น้องเกษตรกรก็เฝ้าระวังพืชผลการเกษตรของท่านด้วย
เดี๋ยวดิฉันจะไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะจากเป็นชาวสวนขายมะนาวจะเป็นแม่ค้าขายยำแซ่บค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ